ความคืบหน้าสำหรับกรณีวัยรุ่นที่เป็นคู่อริกันสาดกระสุนใส่กันกลางเมืองย่านประตูน้ำนะคะ
เมื่อวานนี้จับได้เพิ่มเติมอีกสองคนแล้วก็เจออาวุธที่เป็นปืนอากาศแล้วนะคะ
เอาไปซ่อนอยู่ที่ซุ้มเลี้ยงไก่ย่านมักกะสันค่ะ เนี่ยค่ะเป็นคลิปเหตุการณ์นะคะ
ที่กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยก่อเหตุใช้ปืนอากาศยิงถล่มใส่กันที่ลานจอดรถหลังห้างดังซอยราชปรารภสอง
ก็คือย่านประตูน้ำนั่นแหละก็มีอยู่ห้างเดียวอะนะ แล้วเหตุการณ์นี้ทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเสียชีวิตหนึ่งคนด้วย
พนักงานสอบสวนสนพญาไทเนี่ยได้มีการขอสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองฝ่ายแล้ว สิบสี่ คนนะคะ ตอนนี้เนี่ยติดตามตัวมาดำเนินคดีได้แล้วส่วนหนึ่ง
ทั้งกลุ่มที่เป็นเจ้าถิ่นฝั่งประตูน้ำแล้วก็กลุ่มคู่อริก็คือกลุ่มคุมโต๊ะสนุกเกอร์เก้าคนค่ะ เมื่อวานนี้จับเพิ่มได้อีกสองคนนะคะ
ก็คือนายขวัญกระต่ายทองหรือว่ายาวัยสามสิบห้าปีแล้วก็นายสอนรามภูพลผันหรือว่าโจวัยยี่สิบห้าปี
ไปจับได้ที่ชุมพรค่ะหลักฐานก็คือเสื้อผ้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุ
สองคนนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มเจ้าถิ่นฝั่งประตูน้ำสอบสวนเบื้องต้นนายสอนรามให้การภาคเศษนะคะ
บอกว่าอยู่ในที่เกิดเหตุจริงแต่ไม่ได้ยิงค่ะแล้วก็ไม่ได้อยู่ร่วมกับเหตุการณ์นั้น
สอบสวนเบื้องต้นนายสอนรามให้การบอกว่าหลังจากที่นายบำเพ็ญพุ่มพวง
หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยใช้ปืนอาก้ายิงถล่มอีกฝ่ายก็ให้นายสอนรามเอาปืนอาก้าไปเก็บไว้ที่เลี้ยงไก่
ซึ่งนายสอนรามมีญาติสนิทที่เลี้ยงไก่อยู่ในซุ้มย่านมักกะสัน จุดนั้นเป็นบึงขนาดใหญ่ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เอาไก่มาเลี้ยงเจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวจะนำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดซ่อนปืน
ตอนนี้เหลือผู้ต้องหาหลบหนีอีกสามคนจากหมายจับล็อตแรกสิบสี่คน
แล้วก็เตรียมจะออกหมายล็อตที่สองเพิ่มอีกสิบสามคนแล้วนะคะ